ไปดูเรื่องราวของอุบัติเหตุกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ

ลูกชายขับรถกำลังจะพาคุณแม่ไปหาหมอ
ปรากฏว่าเล่นโทรศัพท์มือถือ

รถพุ่งชนกอไผ่ไปเลยค่ะ
เหตุเกิดภายในซอยสิบสองบ้านสวนนะคะ
ช่วงทางโค้งหมู่หนึ่งตำบลหนองรี

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบมานำตัวเนี่ยค่ะคุณยายบุญส่ง
เนื่องจำนงอายุแปดสิบเจ็ดปี

หมายเลขทะเบียนเนี่ยหนึ่งสองสี่สี่ระยอง

พาตัวคุณยายบุญส่งไปส่งโรงพยาบาลนะคะ

รถพุ่งชนเข้ากับกอภัย
ซึ่งคนขับก็คือคุณสุพศบุญสุนเฮงอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นลูกชายของคุณยายนี่แหละนะคะ
คือคนขับรถเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่ากำลังจะพาคุณแม่ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลชนบุรี
แต่มีโทรศัพท์เข้า

และหลังจากนั้นก็ไลน์แล้วก็เล่นโทรศัพท์ตลอดเวลาโดยที่ไม่ได้ทันระมัดระวัง
ทำให้รถพุ่งไปชนเข้ากับกอไผ่แล้วเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
ก็จะพาแม่ไปไปโรงพยาบาล อ๋อ แม่

เรื่องจริงค่ะเป็นอุทาหรณ์นะคะ
รู้แล้วหลังจากนี้นะคะต้องระวังมากขึ้น
โชคดีค่ะที่ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอันตรายอะไรนะคะ
ยังไงฝากเตือนถึงผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านนะ
ระมัดระวังอย่างเดียวไม่พอไม่ประมาทอย่างเดียวไม่พอ
เคารพกฎจราจรอย่างเดียวไม่พอค่ะ
ไม่เล่นโทรศัพท์มือถือขณะขับรถด้วยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ

เงยหน้ามาอีกทีเอาลงข้างทางไปแล้วนะคะ